คุณผู้ชมไปดูบ้างไฟกันหน่อยค่ะที่บ้านสะแก้วอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ถือว่าเป็นแหล่งผลิตบ้างไฟที่มีคุณภาพมากที่สุดส่งออกมากที่สุด
ทำรายได้ปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านบาทนะคะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ
จากความเชื่อความศรัทธาของประชาชนในพื้นที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด
และในพื้นที่ใกล้เคียงที่มีต่อองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทแห่งนี้นะครับ
ทำให้ในแต่ละปีนั้นมีประชาชนที่เข้ามาบนบานสารกล่าวเพื่อขอในสิ่งที่ตนเองปรารถนา
และหลังจากที่บนบานสารกล่าวนั้นประสบความสำเร็จก็ได้นำบั้งไฟมาเพื่อแก้บนนะครับ
ทำให้ในพื้นที่อำเภอพนมไพรโดยเฉพาะในบ้านสระแก้วนั้นเป็นแหล่งผลิตบั้งไฟที่มีชื่อเสียง
และมีค่ายผลิตบั้งไฟจำนวนมาก และที่นี่ยังเป็นที่ส่งออกบั้งไฟไปทั่วประเทศด้วยครับ
บ้างไฟจำนวนมากถูกลำเลียงใส่รถมายังองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวศตลอดทั้งวันอย่างไม่ขาดสาย
เพื่อแก้บนตามความเชื่อก่อนวันงานบุญบ้างไฟประจำปีของอำเภอพนมไพร
ช่างหญิงแห่งค่ายอรไทยเบิกฟ้าบ้านสะแก้วที่ทำบ้างไฟมานานกว่า ยี่สิบ ปีบอกว่า
การทำบั้งไฟใช่ว่าใครก็ทำกันได้ ต้องมีการศึกษาและเรียนรู้สืบทอดต่อๆกัน จากพ่อสู่ลูก ลูกสู่หลาน หรือครูสู่ลูกศิษย์เป็นคนๆไป
บั้งไฟมีหลายชนิดขึ้นอยู่กับจุดมุ่งหมายในการทำ โดยที่นี่จะทำเฉพาะบั้งไฟหางเท่านั้น ทั้งหมด เจ็ด ขนาด
แต่ที่ลูกค้าส่วนใหญ่จะสั่งบั้งไฟ คือบั้งไฟ ห้าหมื่น และบั้งไฟแสน โดยเดือนนี้จะขายได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บั้ง
ส่วนวิธีการทำขั้นตอนที่สำคัญที่สุดคือการใส่ดินประสิวที่คลุกเคล้ากับถ่านไม้กระถิ่นจนเป็นดินปืนทรงอานุภาพ
แต่ละค่ายจะมีการคิดสูตรส่วนผสมต่างกัน
โดยทั้งหมดถือเป็นความลับสุดยอด
จากนั้นใช้แม่แรงอัดให้แน่นแทนการใช้ไม้ยาวต่ำเหมือนในอดีต
หลังจากอัดดินปืนเรียบร้อยแล้วก็จะทำการเจาะรูตรงกลาง
เพื่อเป็นรูที่ใส่ชนวนนั่นเอง
ต้องให้มีความละเอียดอ่อนกับการเจาะรูมาก
เพราะว่ามันมีผลกับการขึ้นของบ้างไฟ
ถ้ารูไม่ถูกขนาดบั้งไฟก็จะไม่ได้ตาม จุดประสงค์ของเรา
ที่ช่างตั้งไว้ ในส่วนนี้
ปัจจุบันบ้านสะแก้วมีค่ายผลิตบ้างไฟไม่ต่ำกว่า สิบหก ค่าย
และทั้งหมดในอำเภอพนมไพรมีไม่ต่ำกว่า ยี่สิบหก ค่าย
มีมูลค่าการส่งออกไปขายในพื้นที่ต่าง
โดยเฉพาะในช่วงเดือนหกและเดือนเจ็ดไม่ต่ำกว่าสี่สิบล้านบาท

เพราะรัฐบาลสั่งควบคุมให้มีระยะเวลาในการจุดบ้างไฟน้อยลงเพียงสองเดือนเท่านั้น
จากที่ในอดีตที่จะจุดกันนาน สามถึงสี่ เดือน
ก็จะให้มีการสนับสนุนในเรื่องประเพณีหรือวัฒนธรรม
แต่ตอนนี้มันถือว่า มันลดลงต่ำมาก
ขอวิงวอนให้ทางหน่วยงานไหนที่มีการเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็ขอขอ

บ้างไฟจากความศรัทธาสู่รายได้

กลายเป็นวัฒนธรรมประเพณีประจำถิ่น

โดยเฉพาะการทำบ้างไฟ
แม้ว่าปัจจุบันยุคสมัยจะเปลี่ยนไป

กลายเป็นศาสตร์และศิลป์ที่ทรงคุณค่า
เป็นมรดกทางภูมิปัญญาของคนรุ่นก่อน